ตกรรมเมื่อวานนี้ที่จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยนะฮะ

คนก่อเหตุหลังก่อเหตุที่

หนีไปขับต่อไปเรื่อย

ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กเพราะว่ากระบะ
ไปชนชาวบ้านแถวนั้นด้วยฮะ ใช่ค่ะ อุบัติเหตุนะจ๊ะรถรถโตโยต้าสีขาววิ่ง

ชาวบ้านเขาไลฟ์เลยครับหลังจากกระบะวีโก้สีขาว

เป็นรถของคนก่อเหตุไปกราดยิงที่ศูนย์เด็กเล็กครับ

เนี่ยกระบะวีโก้ก็ขับไปอย่างรวดเร็วเลย
แล้วก็มีคนเจ็บสาหัสสองคนนอน
ไม่ได้สติอยู่ริมถนนเนี่ยคุณผู้ชมฮะอยู่ใกล้
คนที่อยู่ใกล้เคียงแถวนั้นก็วิ่งมาดูเหตุการณ์
แล้วก็โทรแจ้งกู้ชีพมารับตัวไปรักษา
แต่ระหว่างนั้นก็หายาดมมาให้คนเจ็บ

แต่พวกเขาก็ไม่กล้าจะเคลื่อนย้ายคนเจ็บด้วยนะครับ

คนที่ถ่ายคลิปก็เล่าไปด้วยว่า

พบเห็นก็ขอให้ช่วยกันแจ้งบ่อแส
และสกัดรถคันก่อเหตุด้วย

ระหว่างที่ไลฟ์รอเจ้าหน้าที่กู้ชีพครับ
มีชาวบ้านขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแจ้งอีกว่า

ข้างหน้าก็มีรถถูกชนอีกหลายคันเลยครับ
ตอนนั้นทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นคนเมาแล้วขับ

เป็นคนร้ายที่ไปกราดยิงในศูนย์เด็กเล็ก

นี่ฮะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดหนองบัวลำพู
ผ่านเส้นทางตะบนฝั่งแดงอำเภอนากลาง
ก็ไปเจอกระบะสีขาวที่ชนมอเตอร์ไซค์

แต่คนละเคสกับไลฟ์เมื่อสักครู่นะ

ไปดูเหตุการณ์ช่วงนั้นฮะ กระบะสีขาวนะครับชนคนขี่มอเตอร์ไซค์คุณป้านะครับ
เจ็บอยู่ข้างทางแล้วหนีนะครับคุณหมอเลยลงมาดูอาการครับปวดหลังครับป้า ก็มีบาดแผลนิดนึงครับ เดี๋ยวเราเราเราตามรถตามรถพยาบาลให้นะ ก็ป้าปลอดภัยแล้วนะครับป้าปลอดภัยครับ เชื่อไหมคุณผู้ชม
หมอวรงเนี่ยเขาขับสวนทางกับกระบะ
คันนั้นนะกระบะคันก่อเหตุ
แล้วหมอวรงเห็นกันชนด้านซ้ายมันห้อยลงมาครับ

ก็เลยทำท่ากวักมือให้กระบะคันนั้นจอดจอด

ทีมงานของหมอวรงเลยโทรเรียก หนึ่งหกหกเก้า
ให้มารับคุณยายท่านนี้ไปรักษาครับ
ก่อนที่ตนเองเดินทางไปยังศูนย์วิสาหกิจชุมชนน้ำเพียงดิน

ปรากฏว่าระหว่างที่เขาไปพบปากเกษตรกร
มีเสียงตามสายในหมู่บ้านประกาศมาให้ทุกคนเข้าบ้าน

ว่ามีคนร้ายกราดยิงในศูนย์เด็กเล็กที่อบตข้างเคียงครับ
และคนร้ายเนี่ยใช้ยานผ่านะเป็นกระบะสีขาวกันชนหลุด
นั่นแหละครับคุณผู้ชมหมอวรงบอกยิ่งระทึกใจเลย
เพราะเขาก็เพิ่งจะเจอรถคันนั้นมาหมาดเลยครับ
จนที่สุดก็มาทราบว่านั่นแหละเป็นคันเดียวกัน
ก็เลยขอร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยครับ
นี่เป็นมุมของหมอวรงค์นะครับ

ทางหน่วยงานของรัฐบาลก็เรียกว่าจะไปตั้งหน่วยบัญชาการนะครับ
เพื่อจะช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวผู้เสียชีวิต
เมื่อช่วงค่ำครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูลสักสองทุ่มได้ ครับ
ท่านไปครับไปที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บครับ
โดยนายอนุทินเข้าไปคุยกับญาติของผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยคนถูกยิงแล้วก็รถล้ม
แต่ว่ากลับถูกคนร้ายเนี่ยยิงเสียชีวิตไปด้วยนะครับ
นายอนุทินยืนยันว่าจะประสานความช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์กราดยิงในครั้งนี้
เพื่อให้ผู้ได้รับบาดเจ็บมีชีวิตรอดหมดทุกคน
และจะไม่ให้มียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกเป็นเด็ดขาด
เบื้องต้นปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับเตรียมความพร้อมทางการแพทย์อย่างเต็มที่แล้ว โดยประสานให้ผู้ได้รับบาดเจ็บทุกรายนะครับเข้าถึงแพทย์ แล้วก็มีการกระจายผู้ได้รับบาดเจ็บสา
ไปตามโรงพยาบาลต่างทั้งในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูและจังหวัดอุดรธานี
นอกจากนี้นะครับจะระดมกำลังทีมเยียวยาจิตใจ
คือ จะนำกรมสุขภาพจิตเนี่ย กรมสุขภาพจิตเนี่ย จะเป็นหน่วยงานหลักหน่วยงานหนึ่งจากกระทรวงสาธารณสุข
ที่จะมาตั้งอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูเลย
เพื่อช่วยเหลือเยียวยาจิตใจครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่
ขณะเดียวกันนะครับ หากเกินความสามารถในการรักษาผู้ป่วย
เพื่อส่งต่อผู้ได้รับบาดเจ็บไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
และโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครต่อไป

ไปที่หนองบัวลำพูช่วงเช้าช่วงสายนี้เหมือนกัน
นายกรัฐมนตรีวันนี้ยกเลิกภารกิจเดิมทั้งหมดนะครับ

ทีนี้มาดูถึงเรื่องหน่วยงานที่จะเยียวยา
ไม่ว่าจะเป็นผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บหน่อยนะคะ
ดูของกระทรวงยุติธรรมหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้ทางด้านอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิ
และเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนายเรืองศักดิ์สุวารีเนี่ยนะคะสั่งการเลย
ว่าจะต้องเร่งช่วยเหลือครอบครัว
ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุโศกนาฏกรรมสะเทือนขวัญครั้งนี้
ตั้งโต๊ะให้ลงทะเบียนให้ความช่วยเหลือเยียวยาแล้วค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะคะกำชับเลย
ว่าให้เจ้าหน้าที่ทุกคนจะต้องเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุด ครับ
เรื่องของการช่วยเหลือตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหาย
แล้วก็ค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาเบื้องต้น
อันนี้สำหรับกรณีผู้เสียชีวิตนะคะ
จะได้รับเงินเยียวยาไม่เกิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
เงินก้อนนี้ค่ะก็จะแบ่งเป็น
ค่าเสียชีวิตไม่เกินห้าหมื่นบาท
ค่าทำศพไม่เกินสองหมื่นบาท
แล้วก็ค่าขาดผู้อุปการะเลี้ยงดูไม่เกิน สี่หมื่น บาท
อันนี้คือสำหรับเคสเสียชีวิต

ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บก็จะได้รับเงินเยียวยา
ไม่เกิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทเช่นเดียวกัน
แต่ว่าก็จะแบ่งเป็นค่ารักษาพยาบาลไม่เกินสี่หมื่น
ค่าฟื้นฟูร่างกายไม่เกินสองหมื่น
ค่าหยุดประกอบอาชีพให้ใช้ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย
คูณกับจำนวนวันหยุดไม่เกินระยะเวลาหนึ่งปี
แล้วก็มีค่าเสียหายอื่นอีกไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
อันนี้นี่คือของทางฝั่งกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะคะ

เดี๋ยวเราค่อยทยอยรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน

และเมื่อวานนี้หลังเกิดเหตุโศกนาฏกรรมที่หนองบัวลำพูเนี่ย
ในโซเชียลมีเดียก็มีการแชร์โพสต์
ขอรับบริจาคโลหิตกัน เยอะทีเดียวจากโรงพยาบาลหนองบัวลำพู ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องในมุมบวกนะครับคุณผู้ชมในเหตุโศกนาฏกรรมครั้งนี้เพราะว่าล่าสุด นี่คือโพสต์ทีแรกที่ ประกาศขอรับบริจาคเลือดครับเพราะว่ามีผู้บาดเจ็บเยอะเลย ซึ่งผู้ที่มีความพร้อมสามารถไป
จากได้ที่ห้องบริจาคเลือดชั้นสองอาคารวินิจฉัย
ของโรงพยาบาลหนองบัวลำพู
แต่จากนั้นก็มีการแชร์ไปแชร์ไปจำนวนมากเลยนะฮะ
จนทำให้ประชาชนที่ทราบข่าวก็พากันไปต่อแถวบริจาคเลือดกันเยอะ

แต่ตอน สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีคุณผู้ชมฮะ
ทางโรงพยาบาลหนองบัวลำพูประกาศปิดรับบริจาคแล้วนะครับ
เพราะว่าได้เลือดเพียงพอแล้วครับ
และทางโรงพยาบาลขอขอบคุณทุกกำลังใจในการช่วยเหลือครั้งนี้
และถึงแม้ว่าทางโรงพยาบาลหนองบัวลำพูจะประกาศปิดรับบริจาคโลหิตแล้ว
แต่ประชาชนในจังหวัดอุดรธานี
ธนาคารเลือดโรงพยาบาลศูนย์อุดร
มีประชาชนทั้งตำรวจทหารจากหน่วยงานต่างๆเนี่ย
เดินทางกันมาต่อคิวรอบริจาคเลือดจำนวนมากครับ
บางส่วนต้องลงชื่อไว้ไม่ได้บริจาคเมื่อวานนะคุณผู้ชม

เพราะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลไม่เพียงพอ
เป็นกำลังใจที่หลั่งไหลไปตามโรงพยาบาลครับครับ

ที่ศูนย์คลังเลือดกลางอาคารคุณากรชั้น

มีผู้คนแห่กันไปเยอะเลยครับ
ปกติแล้วจะเปิดให้บริการเวลา
นาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที

ต้องขยายเวลารับบริจาคจนกว่าคนบริจาคจะได้บริจาคครบทั้งหมดนะครับ
คือเรื่องของการผลกระทบต่อสภาพจิตใจของคนหนองบัวลำพูเนี่ย
กระทบไปถึงเรื่องของฟุตบอลลีก
คุณผู้ชมครับทีมหนองบัวพิทยะในสัปดาห์นี้
ตอนนี้ทางสโมสรหนองบัวพิชยะอยู่ระหว่างการขอให้ผู้จัดพิจารณา
เพราะตอนนี้ชาวหนองบัวลำพู สภาพจิตใจไม่พร้อมที่จะจะ มีการแข่งขันฟุตบอล

อันนี้ผมเคียงข่าวให้เป็นความเคลื่อนไหวของความรู้สึกของชาวหนองบัวลำพูนะครับ